ต้องปรบมือให้กับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงสาวไอซ์อภิษดา
คุณผู้ชมคะตอนนี้นางออกมาประกาศว่าท้องได้สามเดือนแล้วค่ะ

คือจริงเนี่ยคุณไอซ์เนี่ยเขาพยายามที่จะตั้งท้องนะคุณผู้ชม
แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องท้องหลายคนสงสัยเหมือนดิฉันตอนแรกเขา
เป็นชาวฝรั่งเศสคุณผู้ชมค่ะ
แล้วตัวเธอเองเนี่ยถูกขอแต่งงานตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

คือทั้งคู่ตัดสินใจว่าจะไม่จัดงานแต่ง

คือไอซ์เนี่ยเคยถูกหมอลักษณ์ทัก
ทักว่ายังไงทักว่าไอซ์เดี๋ยวปีหกห้าเนี่ยเธอจะท้องนะ
แล้วท้องกับคนที่อยู่ห่างไกลด้วย
และใดก็คือห้ามจัดงานแต่งใหญ่โตเด็ดขาด
เพราะว่าถ้าจัดงานแบบนั้นเนี่ยจะพังไม่เป็นท่า
ไอซ์เนี่ยบอกฟังตอนนั้นแล้วรู้สึกโอ้โหชีวิตฉันอาพับอะไรอย่างนี้
แต่ใครจะไปเชื่อคุณผู้ชมปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไอซ์ท้องจริงค่ะ
และงานนี้เจ้าตัวบอกชัดเจนเลยนะจ๊ะเห็นท้องตุ๋ยแบบนี้สามเดือนแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคุณแม่น่ารักแล้วก็สดใสมากเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปกันสักนิดนึงค่ะ
พร้อมแล้วเหรอพร้อมจะพร้อมจะ เอ่ยเหรอ พร้อมจะเปิดแล้วเหรอ พร้อมแล้วเหรอ เปิดไปเลย
พร้อมจะมีแล้วหรือว่า พร้อม พร้อมจะบอกแล้วว่ามี
พร้อมจะบอกแล้วว่ามีเรียบร้อย

วางแผนไว้นานมากแล้ว แล้วอย่างเคยบอกยายไป มาว่าเขา ขอตั้งแต่ตุลาใช่ไหมอืมอืม
หลังจากนั้นเราก็แบบเออเป็นการวางแผนกันว่าจะเอายังไง
ดีใจแล้วก็ตกใจแล้วก็กลัวแล้วก็อะไรก็ไม่รู้

เฮ้ย

ยังไงต่อ แล้วก็หันมา
แล้วเขาก็ถามว่านี่เธอดีใจหรือไม่ดีใจ

โอเคไหม เออมันก็เป็นความดีใจปนความตกใจ

ที่จะต้องตกใจทำอะไรไม่ถูกแบบนี้นะคะ